โมงสามสิบแปดนาทีช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่นะครับ
เมื่อวานนี้มีการเปิดให้ประชาชนไปร่วมวางดอกไม้จันทร์เป็นวันแรกก็มีประชาชนเดินทางไปจำนวนมากทีเดียวครับ
แต่ก็สามารถเดินเข้าไปวางดอกไม้จันทร์ได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องรอคิวนานเพราะว่ามีการจัดพื้นที่เข้าไปวางสองฝั่งของศูนย์ประชุม
และมีบริเวณกว้างขวางพอสมควร เมื่อวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วก็สามารถเข้าไปนั่งที่เก้าอี้ได้นะเป็นทั้งสองชั้นเลยครับ
เพื่อไปรอฟังสวดพระอภิษฐรรม แต่ว่าแต่ละวันนั้นจะมีการจัดสวดพระอภิธรรมสามรอบก็คือ สิบสี่นาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็ สิบเก้านาฬิกานะครับ
ส่วนเวลาสิบนาฬิกานั้นจะเป็นการสวดเจริญพระพุทธมนต์และถวายพระตาหารเพลแด่พระสงฆ์
สำหรับดอกไม้จันทร์เตรียมไว้ประมาณหนึ่งล้านดอกซึ่งยังมีประชาชนนั้นทยอยส่งดอกไม้จันทร์ไปให้เพิ่มอย่างต่อเนื่องครับ
และคาดว่าน่าจะเพียงพอ โดยตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงขณะนี้มีผู้วางดอกไม้จันทร์ไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่น คน
อกไม้จันทร์ที่วางแล้วได้จัดเก็บแยกเอาไว้ไม่ได้นำไปวนให้ประชาชนนั้นไปวางใหม่
แล้วก็รอขนย้ายไปที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิงเทินบุษบกที่ชาปนสถานชั่วคราวนะครับ
ส่วนบรรยากาศชั้นเจ็ดคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่เป็นห้องเก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
ขณะนี้ไม่มีสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณแล้ว เนื่องจากได้มีการเคลื่อนย้ายไปที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกแล้ว
นางอุบล นางอุบลพิมพ์วังครับหรือว่าแม่จ่อยอายุหกสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นแม่บ้านประจำชั้นเจ็ด
ได้เก็บกวาดทำความสะอาดห้องเก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณเธอก็มีการนำถ้วยจานถาดที่จัดอาหารถวายหลวงพ่อคูณ
ไปจัดล้างทำความสะอาดรวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ แม่จ่อยเนี่ยบอกว่าเธอทำหน้าที่ดูแลห้องนี้มาสามปี
ตั้งแต่นำสรีระสังขารหลวงพ่อคูณไปเก็บไว้ที่นี่ ทุกวันจะเข้าไปทำความสะอาดห้อง จัดดอกไม้จัดหมากพลูเช็ดถูโต๊ะหมู่บูชา
แล้วก็ทุกวันพระเนี่ยจะจัดภัตตาหารถวายหลวงพ่อเมื่อลาของถวายเสร็จเธอก็นำอาหารนั้นเนี่ยไปรับประทานเล็กน้อยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
แต่วันนี้ไม่มีสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณอยู่ที่นี่แล้วแม่จ่อยก็รู้สึกใจหายมาก
เพราะว่าเคยปฏิบัติงานถวายหลวงพ่อคูณมานานถึงสามปีถึงแม้ท่านจะเป็นแค่ร่างก็ตาม
นะครับ ส่วนบรรยากาศที่ชาปนสถานชั่วคราวที่วัดหนองแวงพระอารามหลวง
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานนะครับก็มีประชาชนหลั่งไหลไปชมความวิจิตรงดงาม
และเข้าไปกราบรูปเหมือนของหลวงพ่อคูณอย่างเนืองแน่นนะครับ พร้อมกับวางดอกไม้จันทร์ที่เจ้าหน้าที่นั้นได้จัดเตรียมจุดวางดอกไม้จันทร์เอาไว้รอบชาปนสถานชั่วคราวนะครับ
ไปดูเรื่องของการเดินทางกันบ้างคุณผู้ชมไปดูที่เรื่องของการเดินทางถ้าคุณผู้ชมจะเดินทางไปจะทำอย่างไร
ทางด้านของนางสาวมนรดากลับหอมนายสถานีเดินรถนครราชศรีมาบอกว่าได้มีการประสานผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะให้เพิ่มเที่ยวรถ
เพื่อรองรับประชาชนที่จะเดินทางไปร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลและพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ครับ ซึ่งคาดว่าจะมีประมาณการของการเดินทางมากที่สุดนะฮะใน สอง วันนี้
โดยมีการเพิ่มรถเป็นการเสริมรถ ยี่สิบ เที่ยวต่อวัน จากเดิมเนี่ยจะมีรถวิ่ง สี่สิบสาม เที่ยวต่อวันนะฮะในเส้นทางนครราชสีมาขอนแก่นอุดรธานีครับ
ทางด้านนางสุกัญญาจันพิทักษ์นะฮะเป็นตัวแทนผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะสาย สองหนึ่งหนึ่ง นครราชสีมาขอนแก่นอุดรธานีก็บอกว่า
ช่วงเวลาปกตินั้นจะมีรถทัวร์ปรับอากาศชั้นหนึ่งชั้นสองเฉลี่ยออกทุกชั่วโมง
โดยจะเตรียมรถเสริมพร้อมติดตามสถานการณ์แบบเรียลไทม์ด้วย
หากผู้โดยสารมีจำนวนเกินที่นั่ง สี่สิบ คนก็จัดรถเสริมทันที ซึ่งตอนนี้นะฮะยังคงปกติอยู่
แต่เมื่อใกล้ถึงวันสำคัญคาดว่าจะมีคนไปใช้บริการเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว
ขณะที่นายอำนวลฉิมแพรเป็นนายสถานีรถไฟนครราชศรีมาก็บอกว่า
การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ปรับแผนการเดินรถไฟสายอีสานเหนือ โดยจัดขบวนรถ สี่หนึ่งห้า นะครับ สายนครราชสีมาหนองคาย
เวลาออกเดินทางจากต้นทางที่จังหวัดนครราชศรีมานั้นหกโมงยี่สิบนาทีไปถึงที่สถานีขอนแก่นเก้าโมงสี่สิบนาที
และขบวน สี่หนึ่งแปด หนองคายนครราชสีมา ออกจากสถานีที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงปลายทางที่นครราชสีมา สิบเก้านาฬิกา
ก็เป็นการออกจากที่หนองคายนะครับตอน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ไปถึงที่นครราชศรีมา สิบเก้านาฬิกา
พร้อมกับมีการเพิ่มจำนวนตู้เพื่อรองรับปริมาณของผู้ใช้บริการซึ่งจะเพิ่มขึ้นทั้งเที่ยวไปแล้วก็เที่ยวกลับ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ